เรื่องต่อไปไปกันที่เรื่องราวของแม่บ้าน

แม่บ้านเวลาจะทำกับข้งกับข้าวก็ต้องมีพวกวัตถุดิบต่าง
น้ำพริกน้ำปลามะนาว

คุ้นนะว่าปกติแล้วเนี่ยจะมีมือแม่นาคล้วงไปหยิบ
แต่คราวนี้ มองไปใต้ถุนบ้านก็ไม่มีมะนาว

มะนาวฉันอยู่ไหน ช่วยหาหน่อยค่ะ
เอ้ยเอามะนาวไปทั้งถุงเลย
ขอหน่อยจะจะทำกับข้าว

ขอหน่อย เอ้ย
จะจิกอะไรเปล่า
นั่นอีก

โอ้โหที่ถ้าฟักออกมาเป็นตัวคงจะเป็นไก่ที่เปรี้ยวมากนะครับ

ฟักออกมาไม่ได้นี่ไม่ใช่ไข่

ก็ไม่รู้ว่าฟักอยู่อะก็ถ้าเกิดมันเป็นลูกเจี๊ยบเป็นลูกเจี๊ยบที่เปรี้ยวมากเลยนะ
ว่าไก่มันน่าจะเข้าใจผิดเหมือนที่คุณเข้าใจผิดอะค่ะ

ใช่คุณอาการคือแม่ไก่หวงไข่
แต่ไข่ที่แม่ไก่ฟักอยู่มันคือมะนาว
หาตั้งนานสุดท้ายแม่ไก่กกมะนาวอยู่
นั่นมะนาวไม่ใช่ไข่นะไก่เอ้ยอยากจะบอกแบบนี้
จะเอามือหยิบออกมันก็จะจิกเอา ยังไงล่ะเนี่ย ใช่
สุดท้ายจะกินอะไรดี

เจ็บใจเหลือเกิน หาตั้งนาน เจ็บใจ เออ

ยอมให้มะนาวแต่โดยดีก็จบ